ในค่ำคืนนี้ครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนตอนนี้เดินทางจากประเทศไทยนะครับ
ไปที่ประเทศพม่าเป็นที่เรียบร้อยพอเดินทางไปถึงก็ลงฝึกซ้อมทันทีครับ
ของไทย หลังจากนั้นครับเดินทางเข้าที่พักและซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าฝึกสอนได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมทันทีนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพก็ได้จัดสนามซ้อม
องซานสเตเดียมสนามเก่าแก่กว่า ห้าสิบหก ปี และเป็นสนามที่ทีมไทยนั้นเคยแพ้พม่าในการแข่งขัน
กีฬาแหลมทองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในรอบชิงชนะเลิศ สาม ประตูต่อศูนย์ นับย้อนไปก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ
โดยการซ้อมนะครับซิโก้ให้นักเตะซ้อมเบาๆหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เน้นไปที่การรักษาความฟิต
และปรับสภาพอากาศขณะที่พื้นสนามนั้นเป็นพื้นหญ้าค่อนข้างยาวครับ
แล้วก็มีจุดเด่นก็คือความฟิตแล้วก็มีผู้เล่นเก่งหลายคน

เกมนัดแรกของรอบรองชนะเลิศนะครับจะแข่งขันในวันที่สี่ธันวาคมครับ
พม่าจะเจอกับไทยนะครับเกมที่ไทยจะบุกไปเยือนนี้จะแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทย
ส่วนนัดที่สองครับจะกลับมาเล่นกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันที่ แปด ธันวาคม
ก็เกมที่จะกลับมาเล่นที่ไทยนี้จะแข่งขันในเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ